พิซซ่าหน้าอะไรกันที่ชอบ อ่าซีฟู้ด ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหมือนกัน ซีฟู้ดเหมือนกันและถ้าพี่จะเสนอ
ผัดไทยกุ้งสดแบบนี้ เดี๋ยวก่อนพี่ต้องให้น้ำแข็งเลือกแล้วแหละ
จะให้กินผัดไทยหรือจะให้กินพิซซ่า กินได้สองอย่างในอันเดียวกัน
มาเป็นซีกเลยอะ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ พิซซ่าหน้าผัดไทยกุ้งสดนะฮะ
จากร้านตามธรรมชาติคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะครับพิซซ่าหน้าผัดไทยกุ้งสดนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิซซ่าหน้าทุเรียนด้วยแต่เอาหน้านี้ก่อนร้านนี้นะครับ
เมนูนี้ถูกคิดค้นโดยคุณอัชราชะอุ่มกริจอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของร้าน
ก็บอกว่าแม่มันต้องมาผสมผสานกับอาหารไทยกับตะวันตกล่ะ
ทำยังไงล่ะพี่เขาบอกว่าทาซอสผัดไทยเข้มข้นตกแต่งด้วยเต้าหู้กุ้งสดกุ้งแห้ง
แล้วโรยทับด้วยมอสซาเรลล่าชีส อ๋อนี่ไงซอสผัดไทยใช่ไหม
ใช่นะฮะถั่วงอกใบกูช่ายเออมันไม่น่าจะเข้ากันได้นะ
แต่ว่ามันเข้ากันไม่ใช่เหรอ ใช่เอาไปอบสิบห้านาทีกินได้เลย
ออกมาโรยด้วยออริกาโน่กับบีบมะนาวซะหน่อยให้มันหอมมะนาวนะครับ
เอาส่วนใครชอบแบบพิซซ่าทุเรียน พิซซ่าทุเรียนจะมีเฉพาะหน้าร้อน
แต่เขาใช้พันแพงทำนะหมอนทองอย่างนี้ กระดุมอย่างนี้นะฮะ
ที่รสชาติหวานมันมาผสมกับทุเรียนพันธนีนะครับ แป้งพิซซ่านะฮะ
แป้งพิซซ่าเนี่ยนะครับเอามาทาทาแต่งหน้าด้วยทุเรียนชิ้นโต
มันต้องมานะฮะอบพออบละลายเสร็จปั๊บนะ
โรยชีสอีกทีหนึ่งโอ้โหเด็กผู้ใหญ่ชอบกันนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับพิซซ่าผัดไทยกุ้งสด
ถาดละสองร้อยแปดสิบแล้วก็พิซซ่าทุเรียน
ถาดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ
อยู่ที่ปากท่อราชบุรีนะคะไปอุดหนุนกันได้